การดื่มสุราทำให้ความสามารถของคนลดลง
ผู้ชายคนหนึ่งตั้งวงกงเล่ากับเพื่อน
พาท่าตกน้ำน้ำแค่เอวนะแต่ขึ้นไม่ได้
ยังไงก็ขึ้นไม่ได้เพราะอะไรไปดูครับ
ผมพูดผิดสิไม่ไม่ถึงเอวด้วยซ้ำ น้องชมพู่ ไม่ถึงเอวค่ะ
อยู่สักประมาณต้นขา เอาแล้วตกลงไปโอ้โห
แล้วขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้คุณผู้ชม
นี่ฮะคุณพฤษอายุสี่สิบปีเนี่ยพัดตกลงไปในบ่อน้ำ
คือบ่อน้ำมันเป็นบ่อน้ำแบบเลี้ยงป่าอยู่หน้าบ้านเขานั่นแหละค่ะ
แล้วหน้าไปกระแทกขอบบอดหน้าแตกเลือดไหล
คุณผู้ชมดูน้ำแค่นั้นเองแค่ประมาณแบบหัวเข่าด้วยซ้ำไป
ค่ะนะฮะคือแต่เขาไม่สามารถเอาตัวเองขึ้นมาจากบ่อได้
นะฮะน้ำอยู่แค่หัวเข่าเองนะฮะเพราะอะไรเขาเมา
เขาเมานะฮะผมถึงบอกว่าการดื่มสุรามันทำให้ความสามารถของคนเราลดลงนะฮะ
คือเขาตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนทีนี้สุดท้ายเนี่ยขึ้นไม่ได้
เพื่อนที่ตั้งวงด้วยกันก็เอาตัวเขาขึ้นมาไม่ได้ เอาทำไมอะ
ก็เมาด้วยกันนั่นไงก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งตำรวจมา
ตำรวจมากู้ภัยมาก็งงเอาก็น้ำแค่นั้นทำไมถึงขึ้นมาไม่ได้
นะฮะบ้านเนี่ยหลังเนี้ยอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่อ่ายี่สิบแปด คือเมื่อวานนี้
สุดท้ายมันก็กลายเป็นแบบอะบาดจงบาดเจ็บหน้าแตกเลือดไหลกันไปนะฮะ
บ้านนี้เขามีบ่อเนี่ยจริงบ่อนี้มันลึกแค่เมตรเดียวนะฮะ
ความสูงของบ่อถ้าเกิดว่าน้ำเต็มเนี่ยมันแค่เอวคนอะนะฮะ
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันเหลือแค่นี้เองนะฮะทีนี้กู้ภัยเข้าไปก็ใช้เวลาแป๊บเดียว
ก็ดึงตัวของคนที่ตกลงไปขึ้นมานะฮะทีนี้เนี่ยคนที่อยู่ด้วยกัน
ก็นี่แหละฮะเหมือนเป็นพ่อลูกกันด้วยซ้ำไป นะครับ ค่ะ
เล่าแบบนี้คุณกล้วยเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยนะฮะช่วยกันล้างบ่อนะ
บ่อปลากันอยู่กับคนที่ตกลงไปวิทย์น้ำออกมาแล้วเอาปลาออกมาแล้วเสร็จปุ๊บ
ยังล้างไม่เสร็จตั้งวงดื่มเหล้ากันก่อนเห็นไหมมันมีที่นั่งอยู่ระเบียงหน้าบ้านใช่ไหม
ตรงนั้นแหละนะฮะดื่มกันไปดื่มกันมาเมื่อทุกคนเมาได้ที่ปรากฏว่า
อ้าวคุณพศตกลงไปนะทุกคน คือก็เมาเหมือนกันอะนะ
พอตกไปหน้ากระแทกขอบบ่อเลือดไหลอาบทุกคนตกใจรีบลงไปช่วย
แต่ไม่มีใครช่วยขึ้นมาได้เลยเพราะเมาหนักกันทุกคน
แต่โชคดียังมีสติโทรหาตำรวจกับกู้ภัยมาช่วยหน่อยเพื่อนผมตกลงมาในบ่อปลานะฮะ
ขึ้นมาไม่ได้ สุดท้ายกู้ภัยก็อ่าก็แค่ยกตัวขึ้นมาก็ได้แล้วอะ นำตัวไป ส่งโรง พยาบาลค่ะ โอ้โฮ นี่บาดเจ็บเลยนะคะ